โจรก่อเหตุเนี่ยมันมาแล้วมันก็เอาของไปโดยไม่บอกใช่ไหม
แต่นี่ฮะเจ้าตัวนี้ฮะ
ขอกันดีอ้อนกันดีเพราะว่าอยากได้มะม่วงสุกเป็นเจ้าหมาครับคุณผู้ชมฮะ

นี่ก็คือเจ้าถุงเงินครับคุณผู้ชมพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะครับ
ตัวขาวมาแบบนี้แล้วก็มานั่งอ้อนอยู่นี่เจ้าของก็ยื่นมะม่วงให้นะ
โอ้เหลืองอร่ามเลยสักพักมันก็ฆ่าไปครับ
แต่ฆ่าไปเนี่ยมันยังไม่กินทันทีนะ
มันก็เดินวนไปวนมาแป๊บนึงแล้วก็
นอนแทะอยู่ครับพอเปลือกมะม่วงมันขาด
ค่อยใช้เท้าจับแล้วปากก็กัดเปลือกไปลอกออกมาด้วยนะ
คือมันไม่กินทั้งเปลือกนะไอ้หมาตัวนี้ละเอียดเหมือนกันนี่
ค่อยกินแต่เนื้อเลยฮะโอ้หวานฉ่ำเลย
อันนี้ไม่ใช่หวานหมูแล้วนี่หวานหมา ค่ะ
คุณมรทาวรามิตรครับเจ้าของเจ้าถุงเงินเนี่ย
อยู่ที่บ้านหนองแดงตะบนท่าม่วงที่ร้อยเอ็ดก็เล่าแบบนี้
เจ้าถุงเงินปกติมันชอบผลไม้อยู่แล้วพี่ปุ้ย
มันชอบกินผลไม้ตามฤดูกาลเลยแต่ก่อนมันกินลำไยนะ
พอตอนนี้มะม่วงมามะม่วงเยอะก็กินมะม่วงบ้าง
มันเป็นหมาตามฤดูกาล เออใช่ seasonal dog ฮะ นี่แหละ
พอเจ้าของเขาเก็บมะม่วงหน้าบ้านมาเจ้าถุงเงิน
พอเห็นดังนั้นเฮ้ยหวานละขอหน่อยแล้วก็แล้วกัน
แต่ขอดีนะมานั่งทำตาอ้อนนี่นี่
ค่อยแกะค่อยแกะ อ้อนจะอ้อนขนาดนี้เนาะ
เออแล้วเปลือกมันไม่กินแหละฉลาดมากจริง
เจ้าของเขาก็แปลกใจไงว่าเออปกติถ้าให้มะม่วงกับหมาตัวอื่นอะ
มันก็กินหมดเลยนะคือกินทั้งลูกเลย
แต่ตัวนี้น่าจะฉลาดแหละเอาไปแต่เนื้ออย่างเดียวครับ
ก็เลยเอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกคนเข้ามาดูคลิปก็เอ็นดูเจ้าถุงเงินกันเพียบเลยฮะ
โอ้ยเอ็นดูลูกนะคะฉลาดมาก

ถ้าเองได้ลองคู่ข้าวเหนียวลาดกะทินะ เองจะติดใจกว่านี้
เองจะลืมอาหารเม็ดไปเลย